มาดูเรื่องของจานิวกันหน่อยละกันค่ะ

เรื่องมันก็พุ่งเป้ารัฐบาลก็ตกเป็นแพ้เหมือนกัน
ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางการเมือง

ก็บอกนะบอกว่าตัวผมไม่ได้นิยมความรุนแรง
คือถ้าเกิดว่าใครทำผิดก็จะต้องเอาคนนั้นมาลงโทษ
นี่คือพลเอกประวิทย์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
โดยบอกถึงกรณีที่นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิว
นักเคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมืองโดนทำร้ายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งพลเอกประวิทย์บอกว่าตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการหาพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับคนที่กระทำผิด
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการสั่งการไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา ให้ประชุมให้ดำเนินการเกี่ยวกับคดีนี้
แล้วทางรองนายกก็บอกว่าตัวผมเองไม่ได้นิยมความรุนแรง
ใครที่ทำให้เกิดความไม่เรียบร้อยในประเทศก็ต้องถูกลงโทษ
ส่วนจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องการเมืองอันนี้ไม่ทราบ
จะต้องรอให้ทางตำรวจหาพยานหลักฐานก่อน
ทีนี้นักข่าวก็ถามไปเหมือนกันว่าท่านคะรัฐบาลเนี่ยถูกมองว่าเรื่องนี้
รัฐบาลเป็นแพ้พลเอกประวิทย์บอกว่าเอ้าก็จะให้ทำยังไงอะ
ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
แล้วก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลความปลอดภัยของจานิวแล้ว
แล้วก็ถามไปถึงนักเคลื่อนไหวทางการเมืองคนอื่นด้วยนะ
ซึ่งท่านก็บอกว่าถ้าเกิดว่านักกิจกรรมคนอื่นเนี่ย
ถ้าต้องการคนดูแลความปลอดภัย
ก็ให้ร้องขอมาเป็นรายคนไป

แล้วก็มีการรายงานความคืบหน้าในทุกวันเลยนะตอนทุ่มหนึ่ง
พบตรก็ลงมาดูเองเรื่องนี้นะ

บอกว่ามีการกำชับพบตรหรือเปล่า
ให้ดำเนินการภายในกรอบกี่วันอย่างไร
เพราะว่าตอนนี้มีการปลุกกระแสทางการเมืองอยู่ด้วยนะครับ
พลเอกประวิทย์บอกว่าจะให้ทำอย่างไรได้
ก็ต้องให้ทางพบตรดำเนินการประชุมเร่งรัดคดีกันไปก่อน

ในเวลา สิบเก้านาฬิกาของทุกวันอยู่แล้วนะครับ
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณเมื่อเช้านี้
ขณะที่ผู้สิทธิ์ข่าวก็ไปถามนายพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับประธานวุฒิสภา
ก็ระบุถึงกรณีจานิวถูกทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บบอกว่าไม่ว่าใครจะถูกทำร้าย

หลังจากนี้ก็ต้องรอกระบวนการทำงานของตำรวจ
ซึ่งทางฝ่ายข่าวกรองต้องทำงานหนักเป็นพิเศษในช่วงนี้
เห็นว่าไม่น่าจะมีผู้มีอำนาจ
หรือคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
จะไปทำร้ายใครและอย่าไปกล่าวหาผู้อื่น
หากไม่มีหลักฐานชัดเจนเพราะจะเข้าข่ายการหมินประมาท
นะครับนายพรเพชรยังกล่าวอีกนะครับว่า
บอกว่าเชื่อว่าจะไม่มีใครไปทำอย่างนั้น

แล้วก็มองว่าคนที่ทำมีจิตใจที่ไม่ดี
ซึ่งสุดท้ายก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แล้วก็ต้องให้รู้ถึงวัตถุประสงค์ในการก่อเหตุครั้งนี้
นะครับ คุณผู้ชมครับมาดูทางฝากฝั่งของ
นายวัญชัยสอนสิริสวอีกหนึ่งคน
ที่ไม่เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นฝีมือของฝ่ายรัฐ
เพราะคงไม่มีใครคิดสั้นสร้างปัญหาให้กับตัวเอง
พร้อมขอให้รัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้อง
จะต้องหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้
ไม่อย่างนั้นจะมีกลุ่มคนนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็น
จุดไฟสร้างกระแสการเคลื่อนไหวทางการเมือง
เพราะตอนนี้โอ้โหฝากฝั่งการเมืองทั้งฝ่าย
ฝ่ายรัฐบาลเองก็ถกก็เถียงกันเรื่องนี้ในโลกโซเชียลกันเยอะเลยนะ
นักวิชาการเอ่ยนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเอ่ย
ก็ถกเรื่องนี้ในโลกโซเชียลกันเยอะเลยนะครับ
ทีนี้ดูอาการของจานิวหน่อยดีไหมคะ
คือตอนนี้เนี่ยอาการของจานิวก็ถือว่าดีขึ้นมามากแล้วนะคะ
อย่างอาการบาดเจ็บที่ตาขวาก็ดีขึ้น

รวมถึงล่าสุดคือคุณหมอเขาก็มีการเอาเครื่องมือ
อดไปในโพรงจมูกเพื่อที่จะงัดหรือว่าดันจมูกในส่วนที่มันยุบขึ้นมา

ทางปากเนี่ยสามวัน หลังจากนั้นก็จะมาหายใจทางจมูกปกติ ครับแต่สิ่งที่คุณหมอห่วงก็คือเบ้าตาขวาเนี่ยยังต้องดูแลรักษาอยู่ก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาว่าเอ๊ะจ่านิวออกจากโรงพยาบาลแล้ว จะออกภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้ อืม อักเสบ อยู่ อืม
บางข่าวก็บอกว่าออกมาแล้วตั้งแต่เช้า
ซึ่งแม่ของจานิวให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับบอกว่าเป็นไปไม่ได้
คือยังไม่ทราบเวลาที่ทางโรงพยาบาลประมาธิบดีเนี่ย

แล้วก็ข่าวที่ออกมาว่าออกโรงพยาบาลแล้วไม่เป็นความจริง
เพราะคุณหมอต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดอยู่
โดยต้องดูว่าจะต้องให้ยาลดบวมหรือไม่
หลังจากนี้นะฮะเพราะจะมีผลกระทบต่อภูมิต้านทาน
จากตาขวามันยังไม่เป็นปกติดี
ซึ่งจะต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลประมาณ สาม สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือน
เป็นอย่างน้อยหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องของการ
จานิวจะต้องไปรายงานตัวที่อินเดียที่จะไปเรียนต่อนะครับ
ก็จะไปได้ไม่ได้อย่างไรนะครับ
คุณแต่ว่าคือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดมาเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

แล้วจานิวเขาบอกด้วยนะว่าเขาสามารถจำหน้าคนร้ายได้
แล้วข้อมูลที่บอกมาตอนนี้คือบอกว่าเป็นลูกของนักการเมืองชื่อดังรายหนึ่ง

เป็นลูกน้องของนักการเมืองชื่อดัง
เรื่องนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าเหมือนกัน

ส่วนกรณีที่มีผู้นำไปเชื่อมโยงกับประเด็นทางการเมือง
ทางเจ้าหน้าที่ยังคงรับฟังไว้
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้สอบปากคำจานิวเพราะว่าก็ยังไม่พร้อม
แม่ของจานิวก็ยังไม่พร้อมที่จะให้สอบปากคำด้วย
แล้วก็เรื่องของหนี้สินกับของครอบครัวของจานิว
ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นตอนนี้อีกนะครับ

บอกว่าเรื่องหนี้เนี่ยคือมันจะเป็นไปได้ยังไง
เพราะว่าคนไปขุดเรื่องเก่าที่จานิวเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อออนไลน์ไว้
ว่ามีการย้ายบ้านหนีคือหนีเจ้าหนี้
แต่แม่บอกว่าบ้านที่อยู่ตรงนี้อยู่มาประมาณเก้าปีแล้ว
ตั้งแต่ปี ห้าสาม ปีหน้าจะครบ สิบ ปี
แล้วก็จ่ายค่าเช่าตลอด
ส่วนเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยจานิวเขาก็มีแค่หนี้กรยศ.

หลายปีเคลียร์เสร็จสิ้นไปแล้วอย่าเอามาเกี่ยวกันนะครับ
กรณีจานิวต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับ